อาจารย์บอกว่าคำพูดแล้วก็วาทะทางการเมือง
จะประดิษฐ์ประดอยเสกสรรปั้นแต่งให้สวยหรูยังไงก็ได้
แต่ความจริงก้นลึกของหัวใจนี่ต้องดูกันยาว
งั้นแปลว่าหน้าฉากดูอย่างเดียวไม่ได้

ดังนั้นค่ะจะติดตามข่าวการเมืองให้สนุกให้ได้อรรถรส
เราต้องรู้บทข่าวการเมือง
วันนี้เดี๋ยวอาจารย์สุภาพนะคะจะมาพูดเรื่องนี้ให้เราได้ฟังกัน
อาจารย์อยู่ในสายแล้วด้วยเดี๋ยวติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ ครับ ค่ะ
ยังต้องวนอยู่กับเรื่องการเมืองในวันสุดสัปดาห์นี้
เพราะว่าเรื่องของการเมืองมันกำลังจะเป็นปัจจัย
นำไปสู่เรื่องหลายเรื่องที่เป็นความเป็นไปของบ้านเมือง
อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกว่าดูการเมืองช่วงนี้อย่าดูแค่หน้าฉาก
อย่าฟังแค่ที่เขาให้สัมภาษณ์
แต่ต้องดูหลังฉากและวิเคราะห์ควบคู่กันไปด้วย
ผมขีดเส้นใต้ประเด็นเรื่องปรากฏการณ์ในพรรคพลังประชารัฐมาสองสามวัน
ก็เพื่อให้แฟนแฟนรายการได้ตามข่าวอย่างรู้เท่าทัน
ถ้าเรารู้เท่าทันก็จะได้เข้าใจบริบทของการเมืองเพิ่มมากขึ้น
พอเราเข้าใจการเมืองแล้วจะได้ไม่ตกใจ
ถ้าเห็นหัวข่าวที่แปลกออกมา
อย่างเช่นวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พาดหัวนี้ครับ
มีหัวข่าวว่าเป็นหัวย่อยนะ
อันวาได้กลิ่นปฏิวัติโชยมา
ส่งสารดักคอบิ๊กเหล่าทัพ เต็งบ้านเมืองจะเลวร้ายลงกว่าเดิม
มันมีปัจจัยอะไรล่ะครับที่ทำให้สสอันวาสาเละของพรรคประชาธิปัตย์
ที่บอกว่าได้กลิ่นปฏิวัติโชยมา ตอบว่าอ๋อสสอันวาเขาไปได้ประเด็นนี้มาเป็นข้อกังวล
คือประเด็นที่เขาบอกว่าเขาได้ฟังนายตำรวจใหญ่ ให้สัมภาษณ์ว่า
ความวุ่นวายของการประท้วงรายวัน ที่เกิดอยู่ตอนนี้
ที่มีการปะทะปะเทะกันเป็นรายวันเนี่ย ต้องจบภายในเดือนตุลาคม
หมายความว่าการปราบปรามด้วยวิธีการที่รุนแรง จะทวีความรุนแรงขึ้น
ก็เลยทำให้นึกย้อนหลังไปถึงเหตุการณ์ความรุนแรง ที่นำไปสู่การปฏิวัติ
หลายครั้งที่ผ่านมารวมทั้งการปฏิวัติ ยี่สิบสอง พฤษภาปี ห้าเจ็ด
อันนี้ครับที่เป็นข้อห่วงใย ต่อสถานการณ์การชุมนุมที่จะมีขึ้น
และบอกว่าจะรุนแรงและเผชิญหน้ากันมากขึ้น นั่นเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สอง ประจวบเหมาะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพักพลังประชารัฐ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าหน้าฉากจะบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพรรคพลังประชารัฐ
แม้จะบอกว่าการที่พลเอกประวิตร เข้ามากำชับอำนาจ แบบเบ็ดเสร็จ
โดยมีพลเอกวิทย์เทพหัสดิน
โผล่เข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
แล้วยังมีคนเก่าคนที่ถูกปลดออก
คือร้อยเอกธรรมนัสก็ยังเป็นขุนพลข้างกายของพลเอกประวิตรเหมือนเดิม
เขาบอกว่านี่ไม่ได้มีปัญหาใดกับพลเอกประยุทธ์นะ
เพราะว่าที่ทำให้พักเป็นปึกเป็นแผ่นเนี่ยเพื่อหนุนพลเอกประยุทธ์ต่อไปเหมือนเดิม
แต่ว่าคอการเมืองนักวิเคราะห์การเมือง
เขาไม่ได้ไร้เดียงสาและเขาคงไม่เชื่อตามนั้นทั้งหมดหรอกครับ
วันนี้เราจึงเห็นหัวข่าวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย เขาจะได้กลิ่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เร็วครับ
หลายหลายหนที่ผ่านมาก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ก่อนจะมีการปฏิวัติ หัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละ
จะบอกใบ้ให้เราได้รู้ก่อน วันนี้หัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขาหยิบประเด็นนี้มาพาดหัว ตู่ธรรมนัส เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
นี่ อาจารย์สมชัยสมชัยศรีสุทธิยากรฟันธง เดินหมากผิดตาเดียวไพ่ทั้งกระดาน
เนื้อหาหลักที่อาจารย์สมชัยโพสต์ก็ใกล้เคียงกับที่ผมขีดเส้นใต้
มาก่อนแล้วสองสามวันเอาลองดูอีกทีก็ได้
อาจารย์สมชัยบอกว่าการปรากฏตัวในที่ประชุมสสพรรคพลังประชารัฐของร้อยเอกธรรมนัส
ดาบสังหารธรรมนัสและนฤมลไม่สามารถขับพ้นตำแหน่งในพลังประชารัฐได้
อาจจะเพราะฝ่ายของธรรมนัสยึดกุมพื้นที่ข้างมากในกรรมการบริหาร
แล้ววันนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าอยู่กับใครแล้วมีอนาคตกว่า
อาจารย์สมชัยบอกว่าพลเอกประวิตรต้องเลิกเล่นบทพี่ใหญ่อุ้มน้องที่เคยไม่เคารพพี่
มองเห็นพี่แค่ตัวตลกเป็นนั่งร้าน
การปรากฏตัวของพลร้อยเอกธรรมนัสและนฤมลและประธานยุทธศาสตร์ คนใหม่อาจตีความได้ว่า
เสือบาดเจ็บอย่างธรรมนัสยังยึดถ้ำของตนอยู่ต่อไปไม่คิดเปลี่ยนถ้ำใหม่ให้วุ่นวาย
เจ้าของถ้ำเลือกเสือตัวนี้ที่ได้อาศัยเสือคุมสิงสารสัตว์อื่นๆได้ผลดี แถมยังอาหารหาอาหารมาแบ่งกันได้
เชื่อว่าถ้าถ้ำนี้จะใหญ่โตขึ้นหากยังมีเสือตัวนี้อยู่

เมื่อมีเสือธรรมนัฐก็ย่อมไม่มีเสือประยุทธ์

ภาษิตโบราณเขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เดินหมากผิดตาเดียวไพ่ทั้งกระดาน
นี่คือโพสต์ของอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
ตอนนี้เขาไปมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนาของมหาวิทยาลัยรังสิต
มันจะใช่หรือไม่ใช่อย่างที่ อาจารย์สมชัยว่าแต่ก็เป็นความเห็น ที่ผมคิดว่าก็ตรงกับความเห็นของนักวิเคราะห์ทางการเมืองมากมายที่เขาเฝ้าดูพรรคพลังประชารัฐอยู่ตอนนี้
แต่เอาล่ะเพื่อความเป็นธรรมก็ต้องฟัง เรื่องหน้าฉากควบคู่กันไปด้วย
ลองฟังคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยา
ท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยจริงๆที่มารับตำแหน่งต้องการมาช่วยพลเอกประวิตร
ผลเอกประวิทย์เป็นพี่ที่รักและทำงานด้วยกันมาตลอด
ท่านขาดคนทำงานที่เป็นคนที่มองตาและรู้ใจ
ตนไม่ได้หวังตำแหน่งอะไรในอนาคตไม่มี
ทีนี้พอถามถึงข่าวว่าเข้ามารับตำแหน่งนี้มาคุมพักเนี่ยเพื่อตีกันพลเอกประยุทธ์
ผลเอกวิทย์ตอบว่าไม่เป็นความจริงตรงกันข้าม
ตนเข้ามาช่วยทั้งพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ มาทำงานประสานกับสสฝ่ายการเมือง
ยืนยันว่าผลเอกประวิทย์กับผลเอกประยุทธ์ยังรักใคร่กันดีเป็นพี่เป็นน้อง
มีอะไรก็คุยกันได้ร่วมมือทำงานทั้งในรัฐบาลและการเมืองต่อไป
นี่คือตัวละครคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่โผล่มาแล้วก็ฮือฮากันมาก
ฉะนั้นสิ่งที่คอการเมืองต้องจับตามองจากนี้ไปคือ
ระหว่างหน้าฉากที่เขาโชว์ให้เห็น กับหลังฉากที่เขาซ่อนอยู่ในใจ
ของจริงมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าโจทย์ใหญ่ของประเทศตอนนี้คือ
ปัญหาการเมืองที่มันโยงใยไป
สู่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ
ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศที่ทำให้คนลำบากกันทั้งบ้านทั้งเมือง
แล้วก็ยังมองไม่เห็นทางว่ามันจะฟื้นตัวได้เมื่อไหร่
ยิ่งถ้ามีปัจจัยลบจากการเมืองกระทบเข้ามาอีกทางหนึ่ง ก็ยิ่งน่าเป็นห่วง
เอาล่ะทีนี้ก็จะปิดท้ายปิด ท้ายด้วยข่าวที่ผมคิดว่า คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด
อยากรู้หน่อยก็เอามาสรุปให้เห็นภาพสี่ภาพต่อไปนี้
วันที่ยี่สิบสี่กันยานี้จะฉีดวัคซีนเข็มสาม

ฉีดให้สำหรับคนที่ฉีดซีโนแวคแล้วสองเข็ม
แล้วกังวลว่าไม่มีภูมิ

เปิดเรียนออนไซต์ได้ออนไซต์ก็คือไปเรียนที่โรงเรียนได้วันที่สิบห้าพฤศจิกา
หลังนักเรียนได้รับวัคซีนครบแล้ว
อันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะได้รู้ ว่า เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดได้
เพราะว่าเรียนออนไลน์ตอนนี้เครียดกันทั้งผู้ปกครองทั้งพ่อทั้งแม่และลูก
เรื่องเปิดเมืองเปิดประเทศเปิดกอทม.
หมอจุฬาออกมาเตือนซ้ำอีกทีนึง
หลังจากที่หมอประสิทธิ์เตือนไปวันก่อน
เตือนว่าอย่ารีบเปิดเมืองเปิดกอทม.
เดี๋ยวกลับมาระบาดซ้ำแล้วจะเอาไม่อยู่
อันนี้คุณปรินพนิชพัก จากพรรคประชาธิปัตย์นำผู้ประกอบการร้านอาหารส่วนหนึ่ง
ไปยื่นข้อเรียกร้องนี้ ผ่านประธานชวนหลีกภัยที่สภาเมื่อวาน
เพื่อให้ร้านอาหารได้ขายได้มากขึ้น
เพราะเขาบอกว่าแหมปิดสองทุ่มปิดเคอร์ฟิลล์สามทุ่ม
ก็ต้องปิดร้านก่อนสองทุ่มกว่าจะเก็บครัว
กว่าจะอะไรต่ออะไรเรียบร้อยคนก็ต้องไปเตรียมรอขึ้นรถกลับบ้าน
นั่งรถกลับบ้านฉะนั้นช่วยยืดออกไปหน่อยเถอะ
เพื่อจะได้ทำมาหากินได้แล้วเขาเชื่อกันว่า
ออกไปชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยมันไม่น่าจะมีผลต่อกระทบ
ต่อการติดเชื้อโควิด ถ้ามันจะติดถึงเคอร์ฟิลล์สามทุ่มมันก็ติด
ถ้ามันจะไม่ติดนั่งต่อไปอีกสองชั่วโมง
ก็ไม่น่าจะติดเออทำไมจะต้องจะต้องกักไว้แค่สามทุ่ม
อันนี้ร้านอาหารเขาเขาขอมา เอาละนี่คือ
ขีดเส้นใต้ของสุดสัปดาห์นี้ครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วย